ค่ะลูกค้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะค่ะเดี๋ยวนะเอาอะไรคะลูก
ชิ้นเหรอค่ะได้ได้ เดี๋ยวนะคะ รอก่อนค่ะ

ได้ค่ะได้เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาอะไรคะอ๋อชิ้นเหรอไม้ละ
สิบบาทค่ะอันนี้ไม้ละห้า อ่าเดี๋ยวทอดให้นะคะ ทอดให้ทอดให้ ทอดให้ ตังก่อน ทอดก่อน เดี๋ยวน้ำแข็ง
ถุงเล็กก็มีถุงเล็กสิบเจ็ดบาทสามถุงห้าสิบนะคะ น้ำแข็งก่อนนะคะ นั่งข้างในได้เลยค่ะ
มะม่วงมะม่วงถุงละห้าสิบค่ะ มีเป็นกล่องห้าสิบห้าบาทนะคะ
โอ้ยลูกค้าเยอะจังเหนื่อย นั่งก่อน โอ้ย
ขายก็ไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่มี วันนี้วันอะไรเนี่ย ตายแล้ว
ไม่มีคนเลยขายไม่ได้เงียบอย่างก็ป่าช้าทำไงดีเนี่ย
กูไม่น่าฉีดวัคซีนเลย วันนั้นคิดยังไงถึงทำคลิปขึ้นมา
ก็วันนั้นว่างจริงค่ะเป็นวันอาทิตย์
พอดีเงียบๆก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ก็เลยลูกๆนั่งกันอยู่เล่นๆ
ก็เลยถ่ายคลิปกันขายของเรามีลูกค้าทิพย์อะไรเงี้ย
เผื่อ จะมีคนมาซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ก็จริงๆตั้งแต่ ที่ทำแต่ก่อนทำทัวร์มาสิบกว่าปีค่ะ
แล้วก็มาเจอโควิดหนึ่งสองสามก็แย่ลูกค้าทัวร์ยกเลิกหมดไปไหนไม่ได้เลย ก็เลยว่าเอ๊ะจะทำอะไรดี
ก็เลยหันมาขายของขายลูกชิ้นน้ำแข็งใสแล้วก็เฉาก๊วยชากังลาว
เฉาก๊วยชากังราวที่รู้สึกจะมีที่เดียวค่ะขาย แล้วก็เลยว่าเออลองทำดู
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะก็ทำสนุกสนุกคลายเครียดอะเนาะ
ตอนใหม่ๆที่ขายได้ก็ สองพัน กว่ากับ สามพัน นะคะ ขายดีมากแทบไม่ได้ว่างเลยอะค่ะ
ขายส่งออนไลน์ด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวนี้จะได้สักพันก็ยากค่ะ ยากมากเลย
หลักร้อยนะคะหลักร้อย ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียลูกค้าทิพย์เลย ยังไงเดียลูกค้าทิพย์เลย
คลิปเราทำจริงเราไม่ได้นั่ง ก็เป็นเรื่องจริงก็ถ่ายดูมันไม่มีคน
ไม่มีอะไรเลยค่ะ เงียบมากๆ มันเงียบมากเลยใช่ไหม
วันอาทิตย์ที่แล้วเงียบมากๆแต่ก็หลายอาทิตย์แล้วนะคะที่เงียบมา
แต่วันอาทิตย์นั้นรู้สึกเงียบเงียบมากค่ะ คิดว่ามีผลมาจากอะไรจากโควิดไหมหรือว่ายัง
น่าจะจากโควิดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ โควิดแน่นอน
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะนะคะ ทุกอย่างที่มันมันก็ต้องเป็นไปได้
อะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน
มันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ถ้าเราไม่เลือกงาน
อะไรก็อยู่ได้อยู่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ